เหตุการณ์นี้หน่อยนะครับคือมีเจ้าของบ้านเนี่ยเขาถูกโจรเนี่ยมาปล้นนะฮะ
เขาก็เลยกระโดดเกาะฝากระโปรงรถของคนร้ายแต่สุดท้ายเนี่ยตกลงมานะครับ
แล้วก็ถูกทับเข้าไปจนเสียชีวิตครับ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดของหน้าบ้านหลังหนึ่งนะฮะนี่นี่คือ
คนร้ายเนี่ยพอเห็นเจ้าของบ้านเนี่ยเขากระโดดเกาะฝากระโปรงรถกระบะอยู่
ก็เบรกค่ะคือเบรกแรงแรงเพื่อให้เขาหลุดออกมาฮะ

แทกพื้นนั่นเขาก็เจ็บแล้วนะ จริงจะเลี่ยงไปก็ได้ถูกไหมคะใช่ฮะ
นี่ถอยหลังมาทับครับ โอ้โห ผู้เสียชีวิตนะฮะ นี่คือจงใจถูกไหมคะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับริมถนนซอยห้าบ้านซับครก
หมู่สองตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ อ่า
ช่วงนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับ นายเจริญเกตมงกุฎหรือว่า อ่า
คุณอ้นอายุสามสิบหกปีนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างของศูนย์มะเร็ง
จังหวัดลบบุรีเนี่ยเป็นคนกระโดดเกาะกระโปรงหน้ารถกระบะ
เบรกอย่างแรง จนคุณอ้นเนี่ยที่เกาะอยู่หน้ารถ
ตกลงมานะฮะแต่ว่าคนร้ายเนี่ย
เร่งเครื่องไปทับร่างซ้ำนะฮะ ท่านผู้ชมเห็นจักรยานยนต์ที่ขี่มาไหมครับ
นั่นคือพ่อของคุณอ้นที่เสียชีวิตนะฮะ โอ้โหแปลว่าพ่อเห็นเต็มเต็มเลยนะคะนั่นน่ะ
คือพ่อเนี่ย รีบขี่รถตามรถคนร้ายมานะฮะแล้วก็ใช้เคียวเกี่ยวย่าเนี่ย ฟาดไปที่กระจกรถของคนร้าย
แล้วขี่ไปจอดด้านหน้ารถแต่คนร้ายถอยรถทับร่างลูกชายอีกรอบนึง
พ่อก็พยายามวิ่งตามรถเพื่อจะให้คนร้ายเนี่ยจอดรถ
จังหวะนี้นะฮะนี่จอดรถปาดหน้าเพราะว่า

ซึ่งคุณโอ๊ตเนี่ยเขานอนฟุบอยู่ที่พื้นถนน

ถูกต้องฮะโอ้โห
แล้วพ่อของคุณอ้นก็นี่ขี่รถเพื่อจะตามรถของคนร้าย
นู่นฮะขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมาแล้ว
มีคลิปกล้องวงจรปิดนะครับตอนที่คนร้ายที่ขับรถกระบะเนี่ยขับหนีออกจากซอยห้าบ้านซับครก
นี่ตรงนี้นะฮะแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีเช้าวันนี้ครับ
เลี้ยวซ้ายจนเกือบไปชนรถที่เขาขับมาฮะนี่ ห่างจากจุดเกิดเหตุที่
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุที่ไปทับคุณอ้นตรงเสียชีวิตตรงนั้นเนี่ยสองกิโลเมตรนะครับ
คนร้ายขับรถมุ่งหน้าไปตามถนนโคกตูมพระพุทธบาท ในพื้นที่ตำบลโคกตูม
อำเภอโคกตูมจังหวัดลบบุรีนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้
หลังเกิดเหตุตำรวจสพพระพุทธบาทมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งตอนนั้น คุณอ้นหรือว่านายเจริญเกตมงกุฎเนี่ย เสียชีวิต อยู่ที่ริมถนนตรงนี้นะครับ
ซึ่งห่างจากบ้านพักของตัวเองหนึ่งกิโลเมตร มีร่องรอยล้อรถเนี่ยทับอยู่ที่ท้อง
แล้วก็ตามร่างกายเนี่ยเต็มไปด้วยแผลถลอกเลือดไหลออกปากออกจมูก
มีซองปืนสั้นเหน็บอยู่ที่กระเป๋าหน้ากระเป๋ากระเป๋ากางเกงข้างหน้าข้างซ้ายนะฮะ
แต่ไม่เจอปืน เจอแต่ซองนี่นะครับ ค่ะ
ส่วนที่บ้านของ อ้นเนี่ยนะฮะ ยังมีรองเท้า ที่ถอดทิ้งอยู่หน้าบ้านสองข้างนะครับ
นี่นะฮะแล้วก็รอยล้อรถคนร้ายที่ครูดยาวไปกับถนน
คาดว่าอาจจะหลุดช่วงที่กระโดดเกาะรถไป ค่ะ
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องกระโดดเกาะรถกระบะ
คนร้ายคนร้ายต้องแบบโอ้โห จะหนีไปก็ได้ต้องถอยทับเขาขนาดนั้น
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า คนร้ายที่ขับรถกระบะมิซูบิชิสีดำเนี่ย
มาขโมยคอมแอร์เก่า เพื่อจะเอาสายทองแดงกับแผงโซล่าเซลล์
กับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านของผู้ตาย
แต่ผู้ตายเนี่ยเขามาเจอพอดีนะฮะ นี่คือผู้ก่อเหตุนะฮะท่านผู้ชมครับ
ตอนนั้นผู้ตายเขาก็เลยกระโดดเกาะหน้ารถคนร้าย
เพื่อป้องกันการหลบหนี นี่คนก่อเหตุในเก่งนคริน คำผลึกนะครับ
เรายังมีกล้องวงจรปิดนะฮะ ที่จะมีภาพเพิ่มเติมตอนที่คนร้าย
ขับหนีอยู่นะตอนนั้นนะที่เลี้ยวซ้ายออกจากถนนที่เกือบจะชนรถ
เก๋งไปแล้วเนี่ยนะฮะขับมาตามตรงนี้
ลุงสำเริงเกรดมงกุฎนะครับพ่อของอ้นนะฮะคุณ
ลุงอายุหกสิบปีแล้วบอกว่าตอนที่มาเห็นเนี่ยคือตอนที่ลูกชายกระโดดเกาะหน้ารถ
ของคนก่อเหตุไปแล้ว ลุงก็รีบขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามรถกระบะคันนั้น
จนเห็นลูกเนี่ย กระเด็นหล่นลงมาแล้วก็ถูกรถเนี่ยทับ
ก็เลยรีบไปใช้เขียวเนี่ยทุบกระจกหน้าทุบกระจกรถของคนร้ายข้างซ้าย
แล้วกระจกหน้ารถจนกระจกแตกแต่คนร้ายไม่หยุดนะ
พยายามถอยหลังเดินหน้าเพื่อจะเร่งเครื่องหลบหนี
จนทับลูกชายไปเนี่ยสามรอบด้วยกันจนเสียชีวิต
ส่วนคุณแม่ของผู้ตายนะครับบอกว่าคนร้ายเนี่ยโหดร้ายมากเกินไป
อย่างนี้อยากให้ชดใช้กันด้วยชีวิตเพราะลูกชายเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ครั้งสุดท้ายที่แม่ได้คุยกับลูกก็คือตะโกนเรียกว่าไปเกาะรถทำไม
ตอนที่เห็นลูกกระโดดเกาะรถ ค่ะ จนกระทั่งสุดท้ายลูกชายเสียชีวิต
คนก่อเหตุเนี่ยเคยเข้ามาขโมยของที่อยู่แถวข้างบ้าน ไปสองครั้งแล้วนะฮะ
เพราะแถวข้างบ้านของผู้ตายเนี่ยเขาจะมีพวกคอมแอร์เก่าของเก่าอะไรพวกนี้เยอะนะครับ
คาดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่เพิ่งมาเมื่อวานนี้เช้าวันนี้มาอีกฮะ
ก็วิ่งเร็วอะขับเร็ว จ้ะแล้วก็มา มาถึงก็
ไม่เห็นลูกมันนอนกองแล้ว คนคนเดียวกันเนี่ย
เป็นคนเดียวกัน แม่เลยว่ามันโหด โหดโหดมากๆเลย
อยากให้ตำรวจจะเอาให้ อยากให้ชดใช้กันด้วยชีวิตเลย
ลูกทั้งคนเนี่ยมันดีมันไม่เคยอะไรกับใคร
มันยังเป็นหนุ่มอยู่ทำแต่งงาน
ก่อเหตุเมื่อช่วงแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะฮะ ค่ะ
ซึ่งล่าสุดตำรวจก็ได้ตัวแล้วนะครับคนก่อเหตุนะครับ
หลังจากทราบข่าวว่าสพพระพุทธบาทตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้เนี่ย
คุณพ่อคุณแม่ของผู้ตาย แล้วก็ญาติญาติด้วยนะครับ
วันนี้ก็มาที่โรงพักเลยนะฮะ บอกต้องการมาดูหน้าคนร้าย
ค่ะ นี่ช่วงสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ชุดสืบสวนของจังหวัดสระบุรีแล้วก็สพพระพุทธบาท
นี่ในเก่งนี่เห็นไหมฮะ เขาก็ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดที่ขับรถหลบหนีนั่นแหละ
ไปนู่นแล้วฮะจุดสุดท้ายที่เจอคือในป่าละเมาะแถวตะมนต์โคกตูมนะครับ
ในเก่งนครินคำผลึกอายุสามสิบแปดปี
นี่ป่าตรงนี้นะฮะที่หลบไปซ่อนตัวอยู่

นะคุณพ่อก็ไล่ตามเอาคงเอาเขียว
ฟาดไปที่กระจกรถของคนร้าย
นี่รอยนะฮะ ใช่ครับ เขียวใช่ไหมคะ
นาย นครินเนี่ย สารภาพอ้างว่า เขาก่อเหตุจริง นะ แต่อ้างว่าตัวเองเนี่ยถูกยิงก่อน
ก็เลยต้องพยายามหนี แล้วมันก็เลยมีการถอยเหยียบเจ้าของบ้านจนเสียชีวิต
ในรถกระบะของคนร้ายนะครับมีรอยคล้ายกระสุนปืนอยู่ที่พวงมาลัยนะครับ
ฝากระโปรงหน้ามีรอยขีดขวนคาดว่าอาจจะเป็นรอยจากหัวเข็มขัดของผู้ตาย
ช่วงที่กระโดดเกาะอยู่มีรอยถูกทุบด้านซ้ายกับฝากระโปรงมีรอยขีดนะฮะ
กระจกหน้าแตกนะครับตัวในเก่งเองก็นี่ถูกคุมตัวมาที่สพนะฮะ
แล้วก็นำตัวเข้าห้องสอบสวนทันทีนะครับ นี่คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราไปตามเรื่องนี้นะฮะ
จังหวะที่ตำรวจคุมตัวในเก่งขึ้นห้องสอบสวนเนี่ย
เดินก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวนี่ไม่ยอมตอบคำถามอะไรทั้งสิ้นครับ
ส่วนรถที่ในเก่งใช้ก่อเหตุนี่ไปยืมญาติมานะฮะ
เจ้าของรถตัวจริงเนี่ย พอรู้ข่าวโอ้โหท่านผู้ชมครับ
เขาบอกเขาแทบเป็นลมนะฮะร้องไห้เลยนะฮะ
เจ้าของรถนี่ชื่อตั้มนะเสื้อสีเขียวนี่เห็นไหมฮะ
คือตั้มเนี่ยบอกว่าเก่งเนี่ยเขามายืมรถใช้บ่อย
ล่าสุด มายืมไปจากยาย อ้างว่าจะขอยืมไปขนของหน่อย
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรอืมเพราะเวลาเก่งมายืมรถไปเนี่ย
ไม่เคยมีปัญหาอะไรวันนี้พอรู้ว่าเอาไปก่อเหตุ
นี้เขาบอกทั้งตกใจแล้วก็เสียใจ
รถเขาเนี่ยใกล้จะผ่อนหมดอยู่แล้วนะ
กลายเป็นว่าต้องมาเป็นรถของกลางในคดี
แล้วเอาไปไปเหยียบไปทับคนตาย
เชื่อว่าช่วงที่ก่อเหตุเนี่ย
ตอนที่ไปเหยียบเจ้าของบ้านจนเสียชีวิต
ตัวในเก่งอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้
อาจจะตกใจแล้วก็เอาตัวรอดเพราะรู้ว่าถูกไล่ยิงมา
ตัวของตั้มนี่เขาเป็นญาติกับเก่งนะฮะผู้ต้องหา

แต่ก็ต้องขอโทษไปยังครอบครัวของผู้ตายด้วย
รือเปล่าเพราะเห็นเห็นว่าเขาถูกยิงด้วย ครับผมอันนี้ผมไม่รู้ ลักษณะก็คือชนไปเลยอะไรเงี้ย น่าจะไม่เห็นฮะเพราะเพราะมันล่วงแล้วเพราะหน้ารถมันก็ช่วงรถมันยาว
ผมมองไม่เห็นหรอกเพราะมันอยู่ใต้ท้องรถแล้วอะ
อยากฝากขอโทษแทนทางครอบครัวคนเสียชีวิตไหม
ครับผมผมไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไง
ส่วนชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
บอกว่าคนร้ายเคยมาขโมยของที่บ้านผู้ตายหลายครั้งจริงนะครับ

วันนี้เจออีกนะฮะคนร้ายก็ขับรถหนี
ผู้ตายที่เป็นเจ้าของบ้านก็กระโดดเกาะรถ
แต่คนร้ายก็คือตั้งใจเบรกแรงให้เขา หล่นลงมา
แล้วก็ไปถอยหน้าถอยหลังเหยียบทับเขาอีกนะครับ
ซึ่งอยากขอความเป็นธรรมให้กับผู้ตายด้วย
เพราะในเก่งไปอ้างว่าถูกไล่ยิงใช่ไหมฮะ
ขณะเดียวกันนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังสอบปากคำผู้ต้องหาอยู่นะครับ